เรื่องของความรุนแรงไม่ควรมาอยู่ในความสัมพันธ์เลย

มีเพจดังเอาคลิปเธอไปลงเอารูปเธอไปลงด้วยบอกว่า

เอากระทะไฟฟ้าฟาดเข้าที่หัว
แล้วก็มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายแขนขาทั่วร่างไปหมดเลยค่ะ

คุณผู้ชมช้ำทั้งตัวเห็นไหมคะเนี่ย

มันประปรายทั่วแขนทั่วขาเต็มไปหมดเลยอะค่ะ

มีที่หัวที่แขนที่ขาท้ายทอยใบหน้า
ของน้องผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบสองปี

เพราะเธอทนพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงของแฟนนุ่มไม่ไหว
วันเกิดเหตุคือยี่สิบแปดธันวาคม
ฝ่ายชายเนี่ยบอกน้องบอกว่า
ให้ไปเก็บข้าวของย้ายออกจากบ้าน

กระเด็นโดนกระจกในห้องจนแตก

ฝ่ายชายก็ไปลากเธอกลับเข้ามาแล้วซ้อมต่อ
เอากระทะไฟฟ้ามาฟาดหัวเธอจนเจ็บ

บอกว่าเขาเป็นฝ่ายถูกทำร้ายร่างกายก่อน
เรียกค่าเสียหาย สามพัน บาทค่ากระจกแตกด้วย
นี่คือกระทะที่เขาไว้ใช้ตีค่ะ
จ่ายมาด้วยนะถ้าไม่จ่ายเจอในศาลอะไรแบบเนี้ย จ่ายค่ากระทะไฟฟ้ากับเรื่องของทำร้ายร่างกายร้อยกว่าตรงนั้นใช่ไหม ไม่
ใช่ค่ะจ่ายค่ากระทะไฟฟ้า แล้วก็กระจก

ก็เป็นประมาณสี่พันกว่าบาทค่ะ
แต่ว่าทำจมูกหนูแบบไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ฟันหนูแตกเขาไม่รับผิดชอบ
หนูก็เลยแบบโมโหที่ตรงนี้ว่าเออหนูเสียหายกว่า
หนูแบบวิตกกังวลเห็นภาพหล่อนที่ครอบครัวเขาจะมาทำหนู
ทำไมหนูแบบเออไม่มีความคิดที่จะแบบไปเอาเรื่องเขาบ้างอะไรอย่างนี้
ถึงน้องจะเรียกมันว่ากระทะไฟฟ้าแต่เท่าที่ดูมันคือเตา
ตัวฐานเตาที่เอาไว้วางกระทะค่ะไอ้ที่บอกว่าถูกฟาดหัวเนี่ยเห็นไหม
นี่มันคือตัวเตาถ่านที่เอาไว้ลองกระทะที่มันให้ความร้อนได้นะคะ
ครับ อย่างที่บอกก็ต้องฟังความสองข้าง
ไปคุยกับฝ่ายชายหน่อยสิฝ่ายหญิงบอกหูคุณทำร้ายร่างกายเขาหนักขนาดนี้คุณว่ายังไง
ไปที่บ้านเลยเขาพาเข้าไปดูในห้องด้วยอะเดี๋ยวให้ดูแผลเดี๋ยวดูแผลนี้ไว้ก่อนนะ
แต่เดี๋ยวเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไปดูที่บ้านก่อนนะ
เขาพาไปดูที่บ้านจุดที่กระจกแตกอะค่ะเขาบอกว่าอะพี่ฟังเรื่องผมบ้าง
อืมผมคบกับเขาเนี่ยเกือบสามปีแต่เพิ่งพาย้ายเข้ามาที่บ้านได้ปีเดียว
ก่อนหน้านี้ ผู้หญิงชอบหายตัวจากบ้านไปหลายครั้งแบบไม่มีเหตุผล
ล่าสุดเนี่ยหายไปสี่วันมีคนไปเจออยู่ร้านเหล้า
กลับบ้านทีไรชวนทะเลาะตลอดแล้วขอโทษนะพี่เขาทำร้ายตัวเอง
ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ดูคลิปนี้
ไป ได้อะไรเนี่ย มึงไม่เคยรักกูเลย กูไม่

ไงวะเนี่ยกูงงกูงง
มาก กูร้องไห้มึงก็ผลักกูตก ตรงนั้นน่ะ ฮะ ผลักมึงตกตรง

ออกไปข้างนอกตอนไหน

ฮะ มึงเป็นไรอะแป้งฮัลโหล
ต่างคนต่างมีคลิปยัน

ชายฝ่ายหญิงตบตีตัวเอง

เราบอกว่าเนี่ยเขาเคยคว้ากัน

ผมได้แผลอะ อะคนละม้วนไหมล่ะ

บอกว่าเลิกยังไงก็เลิก

ติดค้างกันอีก
ว่าทำร่วมกัน
ดีกว่า แตกร่วมกัน
ดีกว่า ไม่เอาไม่เอา จงใจที่จะผลักเขาหรือว่าถีบเขาไปโดนกระจก ไม่มีแต่

ชอบต่อย ชอบเอานู่นเอานี่

ออกไปให้ไวที่สุด ค่ะ ตามนั้นนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องไป

ตำรวจเนอะก็ยังไงดีอะพี่อุ๋ย

อ่าก็ความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่พูดจริงใครสักคนที่พูดไม่จริง